เหตุการณ์คนเครียดปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงมีสองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกโกง
โกงเรื่องการซื้อขายที่ดินจากในหน้าเนี่ยนะคะสูญเงินไปแปดหมื่นบาท
และเงินแปดหมื่นบาทเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตส่วนอีกหนึ่งความคืบหน้า
หลังจากที่เมื่อวานซืนนี้นะคะที่ประจวบคีรีค่ะ
ผู้ชายที่เขาเครียดเนี่ยหึงหวงพันรยากลัวว่าจะไปมีคนอื่น
หนุ่มศรีสะเกด อ่าปีนไปตั้งแต่สี่โมงเย็นของเมื่อวานซืนนะ
นับล่าสุดแล้วจริงเขาลงมาแล้วแหละแต่ช่วงเวลาที่เขาอยู่บนเสา
นับรวมทั้งหมด สามสิบหก ชั่วโมงนะคะ และลงมาอาการอ่อนเพลียมากๆเลยวันกว่าเลยนะ
ใช่ค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนคนที่มาเกลี้ยกล่อมและได้ผลคือคุณพ่อและลูกชาย
หลังจากที่นายสมจิตแสงสกุลอายุสามสิบห้าปีชาวศรีสะเกษเกิดความเครียดนะคะ
ปีนเสาไฟฟ้าแรงสูง อยู่ที่ถนนเพชรเกษมอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตั้งแต่ช่วงบ่ายก็คือสี่โมงเย็นของยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตั้งแต่ปีนขึ้นไปเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะแต่ช่วงขึ้นไปแรกๆเนี่ย
เขาก็ไม่ไม่ยอมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกลี้ยกล่อมนะคะนายอเนกสุกระสอน
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านไร่บนพูดแบบนี้บอกว่าก่อนหน้านี้
เจอนายสมจิตลักษณะคล้ายกับคนเมาเดินอยู่ริมถนนเข้าไปสอบถาม
ขอตรวจบัตรประชาชนเขาก็บอกว่าเขาไม่มีญาติไม่มีคนรู้จัก
อาศัยหลับนอนอยู่ที่เชิงเขาก็เลยปล่อยตัวไปนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายมาปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงส่วนสาเหตุเบื้องต้นเนี่ย
ว่าเกิดจากความเครียดหึงหวงภรรยากลัวจะไปมีชายอื่น
แล้วก็จะมีชายอื่นมาติดพันธุ์ทีนี้ ปีนไปเลยหนึ่งวันไปละ
กลางดึกที่ผ่านมานายสินาธรโอเอี่ยมนายอำเภอกุยบุรี
ประสานติดต่อครอบครัวคนที่ปีนก็คือนายสมจิตทั้งพ่อแล้วก็ลูกชาย
มาช่วยเจ้าหน้าที่หน่อยผ่านไปหนึ่งวันแล้วยังไม่มาเลย
ยังไม่ลงมาเลยจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพ่อ
ได้ยินเสียงลูกชายมาเกลี้ยกล่อมค่อยปีนลงมานะคะ
ใกล้ที่จะถึงพื้นแล้วคุณพ่อด้วยความเห็นใจสงสารลูก
พ่ออันนี้คือพ่อนะคะพ่อปีนขึ้นไปรับด้วย
สงสารคุณพ่อเนาะต้องมาลำบากแบบนี้เนี่ยดูสิ
ปีนขึ้นไปรับลูกพอลงมาก็ต้องประคองลงมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งนายสมจิตหิวไม่ได้ดื่มน้ำด้วยมีอาการหนาวสั่น
เพราะว่าอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูง สามสิบหก ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ส่วนทางครอบครัวบอกว่าประวัติของนายสมจิต
เคยไปรับการรักษาโรคเครียดก็ต้องต้องมีการทานยาอย่างต่อเนื่อง
แต่ช่วงนี้อาการน่าจะกำเริบจึงเกิดความเครียดขึ้นมาอีกครั้ง
สรุปแล้วนะคะผ่านไปสามสิบหกชั่วโมงผู้ชายคนนี้ปลอดภัยดีลงมาเรียบร้อยนะคะ
มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
ปีนเสาไฟฟ้าแรงสูงแบบนี้นะคะอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
ชื่อว่านายลุงย่าลุงลูอายุห้าสิบสองปี
คนนี้เขาเครียดเครียดปืนเสาปีนปีนเสาส่งสัญญาณมือถือ
ที่บ้านหนองพึ่งตำบลอินทขินอำเภอแม่แตง
ในช่วงที่เขาปีนอยู่เขาโวยวายนะคะ
บอกว่าถูกโกงเรื่องการซื้อขายที่ดิน
เงินที่เก็บมาทั้งชีวิตมันหมดไปเลย
ตำรวจอยู่ข้างล่างพยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ
ญาติพี่น้องก็มาช่วยเจรจาเป็นชั่วโมง
สรุปสุดท้ายเขาก็ยอมลงมา
พอลงมาแล้วเจ้าหน้าที่ถามว่าอ้าวเป็นอะไรทำไมถึงได้ปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ
เครียดเรื่องการซื้อขายที่ดินมันเป็นยังไงไหนเล่ามาสิ
เขาเล่าแบบนี้บอกว่ามีนายหน้าขายที่ดินชื่อนายอาทิตย์นะคะ
มาทำสัญญาซื้อขายบอกเนื้อที่หนึ่งงานแปดหมื่นบาท
พอจ่ายเงินไปแล้วไม่สามารถโอนโฉนดได้
ทีนี้เขาไปรู้ที่หลังเพิ่มเติมบอกว่ามีชาวบ้านหมู่บ้านอื่น
เคยถูกหลอกแบบนี้เหมือนกันรวมแล้วประมาณสิบล้านบาท
ทำให้เกิดความเครียดนะคะเพราะว่าไอ้เงิน แปดหมื่น บาทเนี่ย
บางคนอาจจะมองว่าน้อยแต่เป็นเงินที่เขาเก็บมาทั้งชีวิต
แล้วมันหมดไปเลยและยังต้องมีหนี้สินเพิ่มเติมอีก
ก็เลยเครียดแล้วก็ตัดสินใจปีนเสานะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
ญาติและก็เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมลงมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เครียดไปนั่งสมาธิดีกว่านะฮะปีนเสาแบบนี้
คนเขาเดือดร้อนไปทั่วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ